คุณผู้ชมเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะคะ
เงินแค่ยี่สิบบาท
เหมือนดิฉันออกเงินให้คุณก่อน
แล้วคุณต้องทอนดิฉันมาออกแบงค์ร้อยให้

มีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย ค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพสามคนร้ายนะคะ
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามารุมทำร้าย
แล้วก็ใช้มีดแทงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจนบาดเจ็บ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์นี้นะเจ้าตัวที่เป็นคนหนึ่งในผู้ที่ร่วมเรื่องนี้นะคะ
คือนี่แหละเขาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากเงินแค่ยี่สิบบาทเอง
คือหัวหน้างานเนี่ยสั่งให้เขาแบ่งเงินให้กับนายทรงเกียจอุชกัน
ที่เป็นเจ้าหน้าที่รอปภจุดตรวจภายในหมู่บ้านเดียวกัน

ตัวเขาเนี่ยมีแบงค์ร้อยก็ยื่นให้นายทรงเกียจไปร้อยบาท
ซึ่งหลังจากที่นายทรงเกียจขี่รถจักรยานยนต์หายไปพักหนึ่ง
ก็นำเงินคืนให้แต่ว่าเขามีแค่หกสิบไงคุณ

ผมก็มามาเอาตังค์กับคนนี้แหละ
จากที่บอกว่าจะทอนให้ผมแปดสิบให้เขายี่สิบเนี่ย
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างหลังบอกว่าเออทำไมทำแบบนี้

เพื่อนกูก็คนตายอะแบ่งสองกินกับเขาไงแปดสิบบาท
เขาก็เออมึงรอแป๊บนึง
มึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวกูไปหามาให้
มันก็ไปเอาตังค์กับแม่บ้านมายี่สิบบาท

ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเพื่อนมาอีกสองคนค่ะ
ตามมาถึงปุ๊บเข้ามารุมทำร้ายตัวเขาเลย

ทำร้ายนายอุศมานเละนิวัยยี่สิบหกปี
รอปภจุดเดียวกันอีกคนนึงด้วย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ซึ่งนายอุศมานคนนี้คือต้องบอกว่าโดนลูกหลงจริงนะคุณ

คนที่อยู่ใกล้เคียงก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแล้วล่ะ
แต่ว่าไม่ทันนะคะนายอุสมานเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งชุดสืบสวนตำรวจนครบาลประเวทก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว

แล้วก็จะเร่งติดตามแกะรอยคนร้ายทั้งสามคนมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าตอนนี้รู้ชื่อคนร้ายทั้งหมดแล้ว
อีกไม่นานน่าจะจับได้ครบทุกคนค่ะ